คุณผู้ชมฮะที่ปฐุมธานีนะฮะ
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับมาเส้นทาง

แล้วก็ไม่รู้นะว่ารถของตัวเองลากศพมาเป็นกิโลเลย
จนมีรถคันหลังขับตามมาแล้วก็บีบแต่ปีนจอดก่อน
รู้ไหมใต้รถใต้ท้องรถมีร่างของคนอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมสภาพศพเนี่ยแหลกเหลวเลยนะนะครับ
นี่ฮะตำรวจสพลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

ซอยแสงอาบรีตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกานะครับ
หลังรับแจ้งมีคนเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุพบร่างของนายวัชรพงศ์หัทโรจนกุลอายุ สามสิบสาม ปี
เสียชีวิตติดอยู่ใต้รถกระบะ
ที่มีนายกรดโกสัยกานนท์อายุ สี่สิบหก ปีเป็นคนขับ
คนนี้ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
โดยที่ก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้เลยว่าเขาขับแล้วก็ลากร่างมานะครับ
โดยนายกรดบอกกับตำรวจบอกว่าผมขับรถกระบะมาจากอำเภอวังน้อย
ระหว่างทางไม่ได้สังเกตถึงความผิดปกติอะไรเลย
ขับหลังตามหลังรถบรรทุกสิบล้อมาเส้นทางมันมืดไม่ค่อยมีแสงสว่างนะครับ
กระทั่งมีคนขับรถยนต์คันอื่นพยายามส่งสัญญาณบีบแต่ปริ้น
ตบไฟสูงให้เขารู้เนี่ยนะฮะแล้วก็ตะโกนบอก
นี่มีร่างของคนตายติดมาอยู่ใต้ท้องรถลากมาแล้วเป็นกิโลกิโลจอดก่อน
กระทั่งเขาจอดรถลงมาดูใต้ท้องโอ้โหตกใจสิฮะ
คนขับรถตามหลังผมมาบอกเขาเห็นรอยเลือดเขาก็เลยขับตามมา เขาก็เลยมาบอกผม แล้วตอนที่ขับมาแล้วได้เห็นซากมอเตอร์ไซค์ที่ชน มอเตอร์ไซค์ ไม่เห็นครับทีหลังติดล้อเลยไงวังน้อยครับจะมาส่งของที่นี่ครับ ครับผม อ๋อยังมาส่งของที่นี่ แล้วแล้วศพนี่ติดตรงช่วงไหนมาครับ ใต้รถมาครับ บอกว่าพี่จอดรถก่อน
ผมตามรอยเลือดมารถพี่น่าจะลากศพมา
มันอยู่ข้างใต้ท้องรถเลย อยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าถ้าอยู่ใต้เขาน่าจะเห็น
โอ้โหรถคันหลังก็หลอนเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะว่าไฟส่องทางอยู่เห็นรอยเลือดเต็มไปหมดเลยนะ
ก็เลยตามมาบอกรถคันนี้แต่ว่าพี่คนนี้เขาบอกว่า
ผมไม่ได้เป็นคนขับชนคนตายนะ
ทีนี้รู้ได้ยังไงว่าลากร่างมาเป็นกิโลนะครับ
เพราะตำรวจต้องย้อนไปเส้นทางถนนตรงนี้
ตรงจุดเกิดเหตุที่คาดว่าจะเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุ

หมายเลขทะเบียนชชิงลอลิงสบศสองเจ็ดแปดกรุงเทพ
สภาพล้อด้านหน้าพังยับเยินเสียหายทั้งคันเลยนะฮะ
ซึ่งคาดว่าเป็นของคนตายนะครับ
และทีนี้ก็มีรถอีกคันหนึ่งที่เสียหายเพราะอะไรคุณ
เป็นรถเก๋งคันที่ขับผ่านมาและอยู่มอเตอร์ไซคันนี้ชนเขาให้
คือมอเตอร์ไซคันนี้อาจจะถูกคันไหนไม่รู้ชน
แต่เด้งไปใส่รถคันนี้
รถคันนี้เห็นกระจกข้างบนไหมเสียหายเหมือนกัน
จนรถน้องเขาวิ่งไม่ได้น้องผู้หญิงขับวิ่งไม่ได้นะฮะ

ทีนี้ตำรวจต้องเชิญคนขับรถทุกคันเลยนะคุณ
ทั้งรถกระบะทั้งรถที่ขับตามมาแล้วบอกว่าตามรอยเลือดมา

ว่ารถบรรทุกคันที่ขับก่อนรถกระบะที่ลากศพมา

กล้องวงจรปิดต้องไปไล่หาเลยนะ
แต่มันมืดด้วยคุณดูถนนสิ มืดเหมือนกันนะฮะก็ยังเป็นการตายปริศนาไม่รู้ว่าใครชนนะฮะ